ไปดูเรื่องราวของการถ่ายภาพกันบ้าง

ผู้ชายก็ชอบถ่ายเห็นอะไรที่มันสะดุดตาแปลกอะ
หรือเหตุการณ์อะไรก็จะถ่ายภาพเก็บไว้เป็นที่ระลึกนะคะ
เหมือนกับคนนี้เลยถ่ายภาพเก็บไว้
แต่กลับไปดูเฮ้ยทำไมในภาพนั้นมันชวนเอาขนลุกยังไงบอกไม่ถูก
เคยถ่ายติดอะไรที่ทำให้รู้สึกขนลุกขนพองบ้างหรือเปล่า

คุณผู้ชมลองสังเกตนะที่เราวงไว้ขาวเนี่ยนะ

มันเหมือนกับในภาพนั้นมันจะมีอะไรบางอย่างที่มองกลับมาที่คุณ

บางคนเขาเห็นแบบนั้นบางคนบอกว่ามองไปก็ไม่เห็น

ถูกต้องคือพูดถึงรูปภาพอันนี้กันก่อนนะ
ภาพนี้มันคล้ายกับมีแสงอยู่คุณเห็นนะสังเกตนะ
เออนั่นแหละอย่างที่บอกแหละ
ซึ่งเจ้าของภาพคนที่ถ่ายภาพได้เนี่ย
ชื่อว่าน้องพานุพงศ์พุ่มกล่ำอายุสิบห้าปี
น้องเขาเล่าไปแล้วก็ชี้ไปที่รถในภาพ

จอดอยู่บริเวณสี่แยกยางห้าร้อยตำบลวังน้ำเย็นอำเภอแสวงหา
เขาบอกว่ารถคันนี้เป็นรถของน้าชายค่ะ
ที่เป็นเจ้าหน้าที่มูลนิธิร่วมกับตันยู
วันที่น้องเขาถ่ายภาพนี้ได้นะน้องบอกว่าผมเนี่ยเดินเล่นอยู่แถวๆรถเลยแล้วก็หยิบโทรศัพท์ขึ้นมาถ่ายภาพรถคันนี้เอาไว้ ก็ไม่มีอะไรตอนที่ถ่าย

พอรุ่งเช้าเปิดมาดูเฮ้ยขนลุกเลยอะ
คือน้องเขาสังเกตเห็นสิ่งผิดปกติบางอย่างในภาพนะคะ
แบบนี้ที่เราวงไว้ก็เลยเอาภาพนี้ไปโพสต์ลงในโซเชียล
ปรากฏว่าหลาย ๆ คนที่เข้ามาดูภาพนี้ก็พูดเป็นเสียงเดียวกันกับน้องเขาเลยบอกว่าเฮ้ยเหมือนมีคนกำลังนั่งอยู่ในรถเลย เชื่อว่าน่าจะเป็นภาพของวิญญาณหรือเปล่าที่มา
ใช่ไม่ใช่ไม่รู้นะแต่เดี๋ยวไปฟังเสียงจากเจ้าหน้าที่กู้ภัยอีกคนนึง
ที่ใกล้ชิดกับรถคันนี้ดีกว่าจ้ะ
ครับก็ปกติก็เวลาไปไหนมาไหนอาจจะมีคนเห็น เห็นบางทีไปคนเดียวแต่เขาเห็นสองคนบ้างอะไรบ้างเงี้ยแต่โดยส่วนตัวไม่เคยเห็นครับ เขาบอกว่าโดยส่วนตัวของเขาเนี่ยนะคลุกคลีกับการใช้รถคันนี้นะ
ไม่เคยเห็นค่ะแต่บางคนเขาบอกก็อาจจะเห็นก็ได้
อ้าวคุณผู้ชมมันเป็นเรื่องที่พูดยากอะ
เรื่องแบบนี้ของแบบนี้มันเป็นเรื่องของความเชื่อส่วนบุคคลเหมือนกันนะครับ
เพราะว่าเราเคยเห็นข่าวออกมาเยอะแยะแล้ว
ภาพที่ถ่ายเหมือนจะติดพลังงานบางอย่างที่ซ่อนอยู่อะไรอย่างนี้
มันเป็นสิ่งที่มันไม่มีใครสามารถพิสูจน์ได้

แต่เอาจริงถ้าเกิดว่าคุณไม่มั่นใจ
หันกลับไปดูใหม่อีกครั้งหนึ่ง

หันไปแล้ววิ่งเลย วิ่งไปอีกทาง